น่ารักกันหน่อยค่ะสิ่งที่อยู่คู่กับร้านสะดวกซื้อที่เห็นกันอยู่เป็นประจำ
นั่นก็คือน้องหมาที่ไปนอนตากแอร์

ไปนอนตากแอร์บ้างก็ไปนอนขวางประตู
แต่เจ้าตูบตัวนี้คงจะง่วงสุด
ประตูปิดเท่าไหร่ปิดแล้วปิดอีกนอนขวางอยู่ไม่ตื่นจ้า
สนใจจ้าไปดูคลิปค่ะ

นั่นน่ะสิแต่เขา ฉลาดนะ
เพราะรู้ว่าถ้านอนขวางตรงกลางประตูแบบนี้
ประตูจะไม่มีวันปิดและแอร์ก็จะแบบว่าออกให้เขาเย็นตลอด

ดันเข้าไปที่หน้า ลูกตูบเลยค่ะเยอะ

นึกว่าจะดันตัวนะนี่ดันหน้าดันหัวเธอก็ไม่ตื่นค่ะ

ประตูไม่สามารถทำอะไรเจ้าตูบตัวนี้ได้เลยจริงๆค่ะ
และภาพสุดท้ายของคลิป

ทำไมน้องหมาต้องไปนอนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

สามสำคัญสุดคือแอร์เย็น ค่ะ เย็นไง

บอกคุณผู้ชมว่าเราไม่ได้ไม่ได้กรอภาพซ้ำนะคะ

หลายครั้งค่ะหลายครั้งคือนางก็ไม่ตื่นค่ะ
สนใจเออนี่ไงล่ะไม่ต้องรอคนเดินเข้าเดินออกฉันเปิดประตูเอง